สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา สองถึงสาม วันนี้
ใครที่วางแผนจะไปเที่ยวประเทศเกาหลีใต้และประเทศญี่ปุ่น
ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนด้วยนะคะ
ก่อนที่จะได้รับอิทธิพลจากพายุโซนร้อนขนุนค่ะ
พายุโซนร้อนขนุนช่วงนี้ยังคงอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก
แต่คาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่านทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่น
วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ค่ะ
ใครเดินทางอย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศด้วยนะคะ
ส่วนฝนในพื้นที่ประเทศไทยวันนี้เพิ่มขึ้นค่ะ
เกือบทุกภาคเลยร้อยละสามสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ยกเว้นภาคกลางฝนน้อยที่สุดนะคะร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ
ช่วงนี้คลื่นในทะเลทั้งอันดามันและอ่าวไทย
จุดไหนที่มีฝนอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
หลีกเลี่ยงการลงเล่นน้ำทะเลเพราะอาจจะได้รับอันตราย
อุณหภูมิเฉลี่ยวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ
พื้นที่ไหนไม่มีฝนอากาศจะร้อนอบอ้าวได้นะคะ
กรุงเทพมหานครฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ตกตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ
วันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสามนาที
และดวงอาทิตย์ขึ้นในวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม
จังหวัดอุบลราชธานีตีห้าสี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ
ปีนี้ฝนน้อยใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าด้วยนะคะ